ณีที่สาวอ่างทองเนี่ยเธอฉีดวัคซีนซีโนแวคเข้าไปนะฮะ
แล้วก็ครอบครัวบอกว่าเกิดอาการแพ้

จนเข้าโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตในที่สุด
ล่าสุดนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณผู้ชมครับ
มีหนังสือขออายัดศพ
บอกว่าจะรีบไปชนะสูตรให้ได้ผลชี้ชัด
แล้วเดี๋ยวจะรีบนำศพมาให้ญาติญาติทำพิธีต่อไป
จากกรณีที่นางสาวอมรรัฐแพร่เขียว
หรือว่าคุณเมย์อายุยี่สิบสามปีฮะ
เข้ารับการฉีดวัคซีนซีโนแวค
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับหลังจากกลับบ้านไปพักผ่อนเนี่ย
พอวันรุ่งขึ้นไปทำงานตามปกติครับ
แต่ช่วงบ่ายเนี่ยเธอมีอาการอาเจียน
ปวดหัวเวียนหัว
ตามร่างกายเธอจึงไปรักษาที่
โรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานีและเสียชีวิต
ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ครอบครัวนำศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดดอนกลางครับอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
ตอนแรกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
คือทางครอบครัวมีกำหนดจัดพิธีชาปนกิจ
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามโมงครึ่ง
แต่ต่อมาครับเจ้าหน้าที่มาขออายัดศพแล้วก็รับศพ
คุณเมย์เนี่ยขอไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขครับ
นายแพทย์เฉวดสรรนามวาดท่านนี้ฮะ
ตอนนี้คือท่านเป็นรักษาราชการ
แทนภูมิในการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพ
ในภาวะฉุกเฉินมีคำสั่งให้สำนักงาน
สาธารณสุขจังหวัดประสานญาติผู้เสียชีวิต
แล้วก็ดูว่ายินยอมไหม
ก็ยินยอมนะยินยอมให้ชันสูตรอย่างละเอียด
แล้วเดี๋ยวทางกระทรวงเนี่ยจะรีบนำศพคุณเมย์เนี่ย

เพื่อให้ญาติทำพิธีทางศาสนาต่อไป
คุณผู้ชมครับกรณีของคุณเมย์เนี่ย
นายแพทย์นเรศฤทธิ์ขัดทศรีมา
ท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
เปิดเผยกับทีมข่าวทางโทรศัพท์ว่า
ข่าวการฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วเสียชีวิตเนี่ย
คงต้องรอผลชนสูตรออกมาก่อน
จึงจะทราบชัดเจนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
เพราะจากการสอบสวนโรคเบื้องต้นทราบว่า
น้องเมย์เนี่ยได้รับประทานยาบางชนิดร่วมด้วย
อันนี้สอทอของสมุทรสาครเขาบอกนะ
คือจากการวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้นเนี่ย
เป็นไปได้ว่าการเสียชีวิตไม่น่าจะเป็นผลมาจากการฉีดวัคซีน
เพราะฉีดวัคซีนแล้วสองวันถึงจะมาเกิดอาการดังกล่าว
ซึ่งหากเป็นผลจากวัคซีนจริงเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่า
มันต้องเกิดอาการภายในสามสิบนาทีหรืออย่างช้าที่สุดเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อีกทั้งผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนในช่วงเวลาและวันเดียวกับผู้เสียชีวิตคือคุณเมย์เนี่ย
คุณหมอบอกว่าไม่มีใครมีอาการรุนแรงเกิดขึ้น
จะมีบ้างเล็กน้อยเหมือนคนฉีดวัคซีนทั่วไป
ก็คือรู้สึกหน่วงแขนหรือบางคนอาจจะมีผื่นบ้างเล็กน้อย
สอดคล้องกับสถานการณ์การฉีดวัคซีนในภาพรวมของสมุทรสาครเขาแหละนะครับ
นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงปัจจุบันนะฮะ
โดยยังไม่มีใครได้รับผลกระทบหรือผลข้างเคียงรุนแรงแม้แต่รายเดียวครับ
ที่พูดไปเมื่อกี้นี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นของสมุทรสาครฮะ ค่ะ